เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสองคน ผู้หญิงคุณอืม
ก็อยู่ในรถนะคะแล้วก็รถเนี่ยแล่นไปตามทางในป่าตองนี่แหละ
ปรากฏว่านักท่องเที่ยวสองคนนี้ถอดเสื้อก็คือเปลือยอกนั่นแหละ

โชว์ในลักษณะของคนที่ถ่ายคลิปต่าง

ใช่เนี่ยแบบนี้เลย

กลางเมืองแล้วคุณดูรถเยอะมากนะคะ
ในคลิปหรือว่าในกระทู้ที่เกิดมาเนี่ย
เขายังไม่ได้ตรวจสอบว่าเป็นสถานที่ตรงไหน

เขาก็ยังสงสัยกันอยู่เอ๊ะทำได้ที่ไหนเนี่ย

ต้นต่อคลิปถ้าดูจากมุมกล้องแล้วก็จะเห็นว่า
มาจากกล้องติดหน้ารถยนต์นะคะ
ก็โพสต์อยู่ใน เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าธวัชชัยรีมนอก
โพสต์คลิปความยาว สี่สิบแปด วินาที
ไปที่เพจขับรถแบบนี้ต้องประจานภูเก็ต
อย่างที่บอกว่าภาพดูแล้วน่าจะเป็นกล้องจากหน้ารถ

ส่วนประตูด้านนั่งคนนั่งซ้ายและขวาเนี่ยก็ถูกเปิดกระจก
หญิงสาวชาวต่างชาติสองคนนี้ไม่ทราบสัญชาตินะคะ
ก็เปลือยอกสวมแต่กางเกง

แล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลงอย่างสนุกสนาน
แล้วก็ผลัดกันใช้น้ำราดลงที่ศีรษะของ
นั่นน่ะเห็นไหมถ้าเห็นที่มือถือขวดน้ำอยู่
นี่เข้าใจผิดว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานหรือเปล่า?

คือทำแบบไหนเทศกาลไหนก็ทำไม่ได้

ในคลิปเนี่ยมีข้อความระบุเอาไว้ด้วยบอกว่า
เจอมากับตาเลยเมื่อคืนที่ป่าตอง
เวลาประมาณสามทุ่มช่วงรถติดหนัก

หลังจากที่มีการเอาไปโพสต์ลงในเพจแล้วเนี่ย
ก็มีคนแชร์คลิปเป็นจำนวนมาก
มีการแสดงความคิดเห็นไปค่อนข้างหลากหลายค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่รวมแล้วไม่เห็นด้วย

แต่หลายคนมาคอมเมนต์บอกเห็นแล้วเพลีย
อีกคนบอกอุ๊ยอันตรายสุดเลย
ล่าสุดค่ะตำรวจสถานีตำรวจภูทรกระทู้

พบว่าสถานที่เกิดเหตุที่ปรากฏตามคลิป
ก็คือบริเวณหน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาป่าตอง
ที่ถนนราชอุทิศ สองร้อย ปี
โดยเป็นการถ่ายเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณ

ส่วนรถฟอร์จูเนอร์เนี่ยก็เป็นของมาลีวิลล่า

นายชาลีโรเบิร์ตนำรถไปใช้นะคะ
แล้วก็สองหญิงสาวที่ก่อเหตุด้วยความคึกขนองเนี่ย

อีกคนนึงเป็นชาวออสเตรีย
ซึ่งหลังจากตามตัวเจอแล้วนะคะ
ทั้งสองคนก็ถูกตามตัวไปเปรียบเทียบปรับ

แล้วก็ถูกปล่อยตัวไป ตามกฎหมายนะครับ

วันที่สองมกราคมนะครับแสดงว่ายังฉลองกันต่อเนื่อง
คิดว่าอาจจะลากยาวกันมา เออนะครับ